แต่ถ้าถามว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมมีโอกาสนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งเป็นพนักงานขับรถของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดือนที่แล้วเป็นโควิดรักษาหายแล้ว
มาเป็นโควิดอีกแปลว่าอะไร
เป็นซ้ำซ้อนค่ะเป็นแบบชนิดที่ว่าคือแบบกลัวขาดทุนนะคะ
โอ้เป็นเยอะเหลือเกินฮะ เป็นเยอะมากเลย
ห่างกันเดือนเดียวเท่านั้นคือเจ้าตัวบอกว่างงในงงมากเลยนะคะ
แล้วที่ตัดพอสำคัญที่สุด
วันนี้ผมกำลังจะได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็นบูสเตอร์เข็มที่สาม

ไม่อยู่ค่ะแล้วถามว่าเขาติดมาจากไหนอีก

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณวัชิระอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
เป็นพนักงานขับรถของโรงพยาบาลของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
คือเขาบอกว่าเขาติดโควิดครั้งแรกตรวจพบเชื้อพร้อมกับพนักงานขับรถคนอื่น
แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
รวมกันครั้งแรกเนี่ยสิบแปดคนช่วงสักประมาณปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
จากนั้นทุกคนก็เข้าสู่ระบบก็คือสู่ระบบการรักษา
จนหายเป็นปกติกลับมาทำงานได้แล้ว
มารับส่งคนที่เขาป่วยได้แล้วทำงานปกติ
ล่าสุดค่ะคุณวัชระบอกว่าไปพบว่าภรรยาเนี่ย
ซึ่งเป็นพยาบาลของห้องฉุกเฉินติดโควิด

เพราะฉะนั้นตนเองอยู่กับภรรยาใช่ไหม
ก็เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเป็นกลุ่มเสี่ยงพูดง่าย
ต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อ ตรวจตอนเช้าตอนบ่ายรู้ผล
เจ้าตัวบอกว่าไม่คิดไม่ฝันเลยนะ
ว่าตัวเองจะมาติดเชื้อเป็นครั้งที่สองวัยขนาดนี้
คือเขาบอกว่าเท่าที่เขาทราบคือก็ทราบถูกแล้วนะคะ
คุณวัชระบอกว่าคนที่เคยผ่านการเป็นโรคโควิดมาแล้ว
เขาจะมีภูมิที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเองไม่ใช่เหรอ
ทำไมมันติดเร็วได้ขนาดนี้เขาบอกว่ารู้สึกตกใจแล้วก็งงมาก

ก็เหมือนคนที่ฉีดวัคซีนไม่ได้แปลว่าท่านจะไม่ติด
ท่านติดได้แต่ว่าอาการอาจจะเบาบางลง
กว่าคนที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนี่ก็เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ช่วงที่สถานการณ์การแพร่ระบาดรุนแรงแบบนี้นะคะ
ก็เลยทำให้ต้องแยกลูกชายไปอยู่กับญาติที่สำคัญ
อย่างที่บอกไปตัวเองมีคิวฉีดวัคซีนไฟเซอร์
เข็มที่สามวันนี้ สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะคุณผู้ชม
แล้วภรรยาก็มีคิวฉีดเหมือนกันแปลว่าอะไร
ทั้งสองต้องเลื่อนการฉีดออกไปก่อน
เพราะป่วยอยู่ฉีดไม่ได้นะคะ
ก็แปลกนะแต่มันเกิดขึ้นได้นะคะ